ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้นะครับ
ล่าสุดมีนักวิชาการออกมาแสดงความกังวลเรื่องประสิทธิภาพ

รวมทั้งความขัดแย้งทางการเมืองด้วยครับ
ขณะที่สารอุทธรณ์นั้นมีการกลับคำพิพากษา
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเป็นเวลาสองปี
ในคดีที่ไปกันแกล้งนายอภิษฎเวชาชีวะ

ข้อหาไปสั่งฆ่าประชาชนจากการสลายการ

สารอุทธรพิพากษากลับจำคุกนายธาริศเพ็งดิต
ฐานแจ้งข้อหากันแกล้งนายอภิษฎเวชาชีวะ
อดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบัน
อดีตผู้อำนวยการสอชว่าสั่งฆ่าประชาชน
จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมของกลุ่มนปชปี สองพันห้า

สี่ สืบสวนสอบสวนโจทก์ทั้งสอง
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผล

การกระทำจึงเป็นความผิดตามฟ้อง
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
โดยภายหลังฟังคำพิพากษานายทาริส
ได้ยื่นประกันตัวสู้คดีในชั้นดีกาต่อไป
มีความเห็นสั่งฟ้องนายทักษิณกับบรรดาแก่นำนปช.

แต่เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์เป็นนายก
นายธาริศกับพวกเปลี่ยนท่าทีกลับความเห็นใหม่
หันกลับมาตั้งข้อหาตัวเองกับนายอภิษฎแทน
จึงเห็นว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
ในฐานะคนที่เคยมีประสบการณ์การชุมนุมมา

ว่าจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ไม่ให้ผิดกฎหมายแม้แต่เรื่องเล็กน้อย
เพราะปัจจุบันมีการบันทึกทั้งภาพและเสียง
ซึ่งวันข้างหน้าจะนำไปสู่การถูกดำเนินคดีได้
ผู้นำหรือว่าเป็นกลุ่มนำ
จะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยครับ
ว่าจะต้องไม่ให้ผู้ชุมนุม
เนี่ยได้กระทำการใดที่เป็นการผิดกฎหมาย
มหาวิทยาลัยอยู่ในโรงเรียนดีที่สุด
แล้วก็เรียกร้องว่า เจ้าที่ของรัฐ
ก็ต้องให้การคุ้มครองนักศึกษาเป็นพิเศษ
วงเสวนาอนาคตการเมืองไทยหลังยุบพักในยุคโควิด สิบเก้า
โดยคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นายวีรพงศ์รามางกูลอดีตคณะบดีคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาระบุ
หากผู้นำประเทศอ่อนความสามารถ
ตอบสนองความต้องการของประชาชนไม่ได้
ย่อมนำไปสู่ความเคลื่อนไหวเรียกร้องตามท้องถนน
เช่นเดียวกับศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงศุกร์
อาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ระบุสิ่งที่ปรากฏเห็นคือความยุ่งยากทางการเมือง
หลังจากนี้จะเห็นเชื้อเพลิงแห่งความไม่พอใจ

ไม่รู้สุดท้ายจะจบที่ตรงไหน
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทย
ล่าสุดนางระดาวันวงศรีวงศ์รองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
หนังสือลาออกจากรองหัวหน้าพัก
และสมาชิกพรรคโดยให้เหตุผลว่า

ก็คงไม่สามารถก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ
กับประชาชนได้ตามที่ควรจะเป็น
เส้นทางข้างหน้ายังมีโอกาสจะเริ่มสร้างสรรค์
ได้ทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ตามแนวทางที่ตัวเองมีความถนัด
พร้อมทั้งฝันมานานว่าอยากมีพักการเมืองของตัวเอง
ตอนนี้ยังไม่ขอสังกัดพักการเมืองใด
ยืนยันส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับใคร
ด้านนายสุพรอัตถาวงศ์อดีตสมาชิกพักเพื่อไทย
ทำงาน ก็มีการพูดคุยกันและได้ชักชวนให้มาทำงานกับพรรคพลัง